มีรถจักรยานยนต์คันหนึ่งไปตัดหน้าเขา
เขาบีบแร่เตือนกลายเป็นไปโมโหใส่เขา
แพ้เสียงแตรหรือยังไงก็ไม่ทราบ

คนเราใจเย็น มึงอะใจเย็น
แหมทำอย่างมึงไม่เคยย้อนสอนไม่เคยตัดอย่าง ไม่เคยครับ ผมขับรถ
มายี่สิบปีอะ อย่ามาพูดมากเลยจะมาขึ้นฟุตบาทแบบ เนี่ย ก็ผมจะคุยกับพี่ไง

ให้คำหยาบคายโวยวายลั่นถนนตามคลิปที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ

แพ้เสียงแตรหรือลุง

พาอาวุธไปในที่สาธารณะนะลุง

บอกว่าเขาขี่รถจักรยานยนต์มาทางตรง

แล้วจะตัดเข้าขวาสุดเพื่อกลับรถ
คือตัดเลยอะตัดหน้า

มองข้างหลังเลยเขาเลยบีบแร่เตือน
แทนที่คนผิดจะขอโทษ

คุณผิดนะคุณควรจะขอโทษนะ

ยิ่งโกรธค่ะคุมอารมณ์ไม่อยู่
เปิดใต้เบาะรถจักรยานยนต์

ฟันเขาใส่ใส่ศีรษะในสามรอบนะ

มันเลยไม่เข้าไง ฟันใส่หมวกกันน็อกอะ ครับ

เขาไม่ปล่อยไปนะคะนี่ค่ะ

แถมยังโอ้โหหลายอย่างผิด
กฎจราจรหลายเรื่องผิดกฎหมายหลายอย่างเลย ครับ

ได้ยินการบีบแรร์ไม่ได้ต้องของขึ้น